ครับเมื่อวานนะครับเป้าหมายสถานเดียวนะครับ
ไปในฐานะอื่นไม่ได้นะครับเป็นแชมป์เก่าก็ต้องไปป้องกันแชมป์ครับ
โอ้โหภาพนี้นึกว่าข่าวบันเทิงนะครับตกใจเลยครับเห็น เห็นเมย์ไปส่งนะครับ ข่าวกีฬา
คุณเมพิชนาศสหากรนะครับ แฟนสาวของทางชนาธิปสงกระสินก็ไปให้กำลังใจ
ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยจะเห็น หลายไฟล์นะครับ
ที่ชนะทิพย์เดินทางแข่งขันต่างแดนเนี่ยเมย์ก็จะไปส่งแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ของเจด้วย โอ้ก็ถือว่าเป็นภาพที่อบอุ่นนะ
ครับถ่ายกันเป็นครอบครัวนะครับซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งมาก
แต่ว่าจริงแล้วช่วงหลังเนี่ยจะเห็นในไอจีบ่อยอย่างเช่นวันเกิดของเจก็มีการเซอร์ไพรส์วันเกิด
เมย์ก็ไปจัดที่บ้านของของเจนะครับ จากนั้นครับก็ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ ครับ
ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองก็บอกว่าสาเหตุที่ไม่มีชื่อของธนาชนะบุตร
จากว่าต้องพักรักษาการบาดเจ็บนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์ส่วนอีกหนึ่งคนนั่นคือ
นัทพลมาลาพันธ์นะครับได้ปรึกษากับทีมงานแล้วว่า

ซึ่งกองหลังเนี่ยก็มีแล้วนะครับ
ทั้งกรวิทนาวิเศษพ้นโทษแบนกลับมาจากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ

ประทุมชูทองก็ทำหน้าที่ดีในการเจอกับทางออสเตรเลีย
แล้วก็อดิษรพรมรักก็เป็นหนึ่งคนที่เล่นได้ดีนะครับ
รวมถึงปริวัติบุญยงนะครับก็เป็นคนที่พี่ซิโก้เคยใช้
ก็อาจจะต้องใช้คนที่อาจจะรู้วิธีการเล่นแล้วก็รู้ใจกันมาก่อนนะครับ
ส่วนโทรเมนต์นี้นะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ
ไปในฐานะแชมป์ก็ต้องไปป้องกันแชมป์สถานเดียวครับ
เพราะว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับเราบอกน้องๆแล้วว่าเราต้องเตรียมร่างกายเพื่อเล่นแปดเกม
ฉะนั้นก็อยากจะให้แฟนบอลชาวไทยช่วยเป็นกำลังใจนะ
เพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราอยากสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับก็ประกาศว่าจะอัดฉีดเงินสิบล้านบาทนะครับถ้าหากทีมชาติไทย
สามารถป้องกันแชมป์ซูซูกิคัพได้นะครับแล้วก็ได้ตอบคำถามในเรื่องของสัญญาการคุมทีมของซิโก้
ที่จะหมดในช่วงต้นปีหน้าว่าจะมีการพูดคุยกันหลังจากจบทัวร์นาเมนต์อาเซียนครับ
สำหรับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก หรือว่าซูซูกิครับนี่นะครับ
มีคิวประเดิมสนามพบกับอินโดนีเซียในวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ครับ